อ่าแล้วหลังจากที่ได้เบอร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ
สิ่งที่ผู้สมัครส่วนใหญ่ทำกันก็คือไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองนะคะก็ต้องบอกว่าแต่ละพักแต่ละทีม
ก็แยกย้ายกันไปนะคะนามัศกาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ
พรรคแรกที่พาผู้สมัครสสกทมมากราบสักการะศาลหลักเมืองก็คือ
พรรคชาติพัฒนากล้านะคะนายกรจาติกวณิชหัวหน้าพรรคมาเลยนะคะ
จากนั้นตามมาด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
นะคะก็นำผู้สมัครทั้ง สามสิบสาม เขตมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีประชาชนอุ้ยมาเข้ามาสวมกอดก็มีนะคะมาขอถ่ายรูปก็มีฮะ
และนี่ก็เอาผ้ามาผูกเสาหลักเมืองนะคะผู้สื่อข่าวรายงานบอกระหว่างทางก็
มีประชาชนตะโกนบอกใครไม่รักก็บ้าแล้ว นายกลุงตู่ก็ตอบกลับไปบอก อืม
นายกรักทุกคนลุงตู่รักทุกคน เนี่ยค่ะแล้วก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระแก้ว ครับ
นะคะ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ค่ะนำโดยนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์รอง
หัวหน้าพักนะคะก็นำผู้สมัครสสกทมมาผูกผ้าสามสีสักการะศาลหลักเมือง
เพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกันค่ะสู้ศึกเลือกตั้งนะคะ
อันนี้ก็ถือเป็นธรรมเนียมประเพณีของพรรคนะคะ พรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ส่วนพลังประชารัฐค่ะมีนางสาวนฤมลพินโยสินวัฒน์ในฐานะผู้ดูแลกำกับการเลือกตั้งกทม.
และนายสกลทีพัทยกุลหัวหน้าทีมผู้สมัครสสกทม.
นำทีมผู้สมัครสสทั้ง สามสิบสาม เขตเข้าสักการะศาลหลักเมือง
เพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกันนะคะศาลหลักเมืองนี่ต้องบอกว่าเป็นจุดหมายแรกเลย
เพราะเป็นเหมือนกับเป็นที่ที่มอบความสำเร็จ
เพื่อบ้านเพื่อเมืองนะคะตามความเชื่อนะคะ
ส่วนทางพรรคเพื่อไทยนายชัยเกษมนิติสิริประธานยุทธศาสตร์และทิศทางการเมือง
นำผู้สมัครสสกทมทั้ง สามสิบสาม เขต เดินทางมาสักการะศาลหลักเมืองเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย
แล้วก็ขอให้ผู้สมัครสสทุกคนได้รับชัยชนะแลนสไลด์ค่ะ
นะคะก่อนจะพาผู้สมัครสสฝั่งธนบุรีไปไหว้พระเจ้าตากสินมหาราชที่วงเวียนใหญ่นะคะ
ดูภูมิใจไทยกันบ้างค่ะ นายพุทธิพงษ์ปุณกัน ผอ.เลือกตั้งกทมของพรรคก็พาผู้สมัคร
อันนี้ก็ไปรถเมล์ไฟฟ้า นะคะไปวัดชนะสงคราม ครับ อืม
ชื่อก็เป็นมงคลนะคะเข้ากราบพระประธานในพระอุโบสถขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ประสบความสำเร็จในสนามเลือกตั้ง
เช่นเดียวกับพรรคไทยสร้างไทย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก็
พาผู้สมัครมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดชนะสงครามเช่นเดียวกัน
นะคะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล
พาผู้สมัครสอสอกอทมสามสิบสาม สามสิบสามเขต
ขึ้นรถแห่ค่ะออกจากอาคารกีฬาเวทสอง
ไปตามเส้นทางอนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ
อาคารรัฐสภาวัดพระแก้ว แล้วจบลงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าคนก็โบกไม้โบกมือให้ ตลอดเส้นทางครับ

ไปดูบรรยากาศในต่างจังหวัดกันบ้างนะครับ